นะครับคุณผู้ชมครับมีเรื่องที่เราจะได้ล้อมข้อกันอีกแล้วฮะ
เป็นเรื่องที่คุยกันไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่คนแล้วมันก็เกิดขึ้นอีกจนได้
ทีนี้เป็นเรื่องของเครื่องเล่นตามสวนสนุกต่างที่มันพังลงมาคุณเขียนมาสอน
คราวนี้เป็นงานกาชาติประจำจังหวัดนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะฮะ
เชื่อว่าท่านทราบข่าวแล้วแหละแต่ว่านี่ให้ดูเต็มก่อน
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องเล่นปลาหมึกยักษ์คุณเขียนมาสอน
เคยเล่นไหม ผมชอบผมเคยแต่ผมเคยเห็น เคยค่ะ

นี่มันเหวี่ยงอย่างนี้อะ ใช่ค่ะก็มีความเวียนหัวเบา
ใช่ผม กลัวเวียน หัวนี่แหละ แต่ก็สนุกค่ะสนุก
อีกใจหนึ่งก็คือกลัวอยู่ลึกก็คือว่ามันจะหลุดลงมาไหม
ใช่ไงทุกครั้งที่ขึ้นเครื่องเล่นนะจะกลัวทุกครั้งเหมือนกันนะคุณภาคภูมิ
มันจะหลุดไหมมันปลอดภัยนะอะไรอย่างนี้
ช้าสวรรค์ผมยังไม่กล้าขึ้นเลย ผมเสียวผมกลัวมันร่วงลงมา
เวลาได้ยินข่าวแล้วเรากลัวมันจะเกิดกับตัวเอง
แล้วเนี่ยก็พอมีข่าวอีกแล้วเนี่ยไม่รู้จะกล้าเล่นกันอีกหรือเปล่า
เนี่ยฮะเครื่องแบบนี้เมื่อคืนนี้ในงานนามัศกาลพระสมุทรเจดี
และงานกาชาติจังหวัดสมุทรปราการประจำปี สองพันห้า
มีคนไปเล่นแล้วมันหลุดพังลงมา
โชคดีแค่เจ็บนะไม่ถึงตาย
มีคนที่เขาถ่ายคลิปช่วงที่เล่นเอาไว้ได้ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปดูกันหน่อย

หลังจากเกิดเหตุขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชม

คือประเด็นเรื่องของการขออนุญาตเนี่ยคุณภาคภูมิที่คุณภาคภูมิพูดไปเนี่ยมันมีข้อมูลออกมาตอนบ่ายแบบนี้ไงบอกว่า ว่ายังไงครับ
เครื่องเล่นที่ติดตั้งตามงานถ้างานจัดไม่เกินสิบห้าวัน
ไม่ต้องขอใบอนุญาตตามพรบควบคุมอาคารค่ะ

แต่ให้แจ้งไปที่เทศบาลหรือเจ้าของพื้นที่ที่จะตั้งเครื่องเล่น

นี่ไงเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องไปคุยกันมันต้องแก้ไหมตรงนี้เนี่ย

สามวันเจ็ดวันนี้งานจัดกันเต็มประเทศไทยเลยนะ
ก็เลยตอนนี้ยังไงล่ะคะระงับเครื่องเล่นทุกอย่างภายในงานนี้ก่อนนะคะ
กว่าวิศวกรจากภาครัฐจะออกมารับรองความปลอดภัยค่ะ
ครับส่วนเรื่องของคดีความครับ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
ตัวแทนเทศบาลนครสมุทรปราการ
ได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับเจ้าของเครื่องเล่นเอาไว้แล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง

เรื่องต้นก็น่าจะถูกแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไว้ก่อน
เห็นแล้วก็เสียวแทนนะจะพาลูกพาหลานไปเล่นเนี่ย จริง